ปิดท้ายซอกแซกโซเชียลช่วงนี้ปลายปีแล้วนะคะ
อันดับแรกพร้อมกับเปิดเผยสถิติแฮชแท็กที่มีคนใช้มากที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยค่ะ
เหตุการณ์ที่นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ทั่วโลกพูดถึงมากที่สุดนะคะ
ก็คือแฮชแท็กที่เพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้
แล้วก็เชอซุยชาลีจากเหตุสังหารหมู่ที่สำนักพิมพ์การ์ตูนล้อเลียนชาลีแอบโดในเดือนมกราคม
นี่เชอซุยนี่ก็เป็นภาษาฝรั่งเศสนะฮะ
ยังไงก็แล้วแต่นะครับแฮชแท็กที่ได้รับความสนใจรองลงมา
ก็เกิดขึ้นผ่านสิ่งที่เป็นเหตุการณ์ที่นายตำรวจยิงหนุ่มอเมริกันผิวสีเสียชีวิตที่เมืองเฟอร์กูสัน รัฐมิสซูรีสหรัฐอเมริกา

เหตุการณ์ที่ใช้แฮชแท็กนี้มี สอง เหตุการณ์
และการประท้วงเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมทางสีผิวที่เมืองเบลติมอร์
สะท้อนให้เห็นมุมมองชาวเน็ตนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของประชาชนชาวสหรัฐ
ผ่านการทวิตข้อความกว่า เก้า ล้านครั้งเลยทีเดียว
และอันดับที่ สาม ค่ะ คือการเฉลิมฉลอง แล้วก็แสดงความยินดีของชาวเน็ตทั่วโลก ผ่านแฮชแท็ก
ไม่ว่าจะเป็นเกย์เลสเบี้ยน หรือว่าหญิงข้ามเพศ หลังศาลสูงสหรัฐ และก็รัฐบาลไอร์แลนด์
รับรองให้คู่รักเพศเดียวกันสามารถแต่งงานกันได้ตามกฎหมาย
ตอนนั้นชาวเน็ตหลายคนก็สนุกสนานกับการเห็นหัวใจสีรุ้งที่ไม่ได้เกิดจากที่ไหนเกิดจากแฮชแท็กนี้ได้อย่างเดียวเท่านั้น
เขาเขียนโปรแกรมไว้แบบนี้เลยไป กระตุ้นให้คนอยากจะส่งด้วยไงอยาก เห็น สัญลักษณ์ นะฮะ อืมใช่เราก็อยาก อยากเหมือนกัน ถูก ค่ะ
ผมนี่ไปลองทำสัญลักษณ์เรื่องการประชุมโลกร้อน
เพื่อจะเรียกร้องให้ประเทศในทวีปยุโรปเปิดรับผู้ลี้ภัยจากฝั่งตะวันออกกลางและแอฟริกาครับ
ชาวมุสลิมวัย สิบสี่ ปี หลังประดิษฐ์นาฬิกาดิจิทัลขึ้น แล้วนำมาที่โรงเรียน
แต่ครูเข้าใจผิดว่าเป็นระเบิดค่ะ โอ้โห ข่าวนี้ยังจำกันได้อยู่ อืม
ก็เลยแจ้งความนะคะ แล้วก็ต่อมาถูกตำรวจจับใส่กุญแจมือ
บอกว่าอยากเอานาฬิกามาอวดที่ทำเนียบขาวไหม
นอกจากนี้นะครับ Twitter ก็ยังมีการจัดอันดับ trending แบบแยกประเภทต่างๆ
ที่หมวดหมวดดนตรีก่อน เอาลองทายกันดู อันดับหนึ่งหมวดดนตรีเอาขึ้นหน้าจอแล้วฮะ อืม
ก็เป็นที่สนใจหมวดสตาร์นี่ก็คือดารานะได้แก่ชื่ออะไรนะ
แต่เป็นร้องไห้แบบขำนะ ไม่ได้แบบร้องไห้แบบร้องไห้เศร้าขนาดนั้นเป็นร้องไห้แบบแอะ นี่
อันนั้น เครื่องดื่มเหรอฮะ คนละอย่างกันค่ะพี่หลุยค่ะ นั่นเป็นไซส์ของแก้วนะคะ
ช่วงนี้จนถึงปลายปีเดี๋ยวจะมีสถิติที่น่าสนใจอีกมากจริง
เราจะจัดอันดับที่ทำให้คุณผู้ชมได้ความรู้แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยสิ่งที่ฉันเชียร์มามันเป็นเทรนด์โลกด้วย